มีใครรอลอยกระทงกันอยู่หรือเปล่าคุณผู้ชมฮะแต่บอกเลยนะอย่าไปลอยไอ้โคมลอยแถวแถวสนามบินนะ
มีโทษปรับเกือบล้านอะติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมมาช่วงเทศกาลลอยกระทง เจ็ด แปด เก้า พฤศจิกายนนี้ครับ ทางบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.
ขอความร่วมมือประชาชนให้งดหรือหลีกเลี่ยงการปล่อยโคมลอยโคมควันดอกไม้ไฟแสงเลเซอร์โดรนหรือว่าวัตถุอะไรก็ตามที่อาจจะเป็นอันตรายต่ออากาศยานรอบสนามบินหลักหกที่ด้วยกันคุณผู้ชม
ทั้งสนามบินสุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ แม่ฟ้าหลวง เชียงราย ภูเก็ต และก็หาดใหญ่
ครับ ถ้าอยากจะลองนะใครจะฝ่าฝืนฟังดีๆคุณผู้ชมใครฝ่าฝืนปล่อยวัตถุใดที่จะรบกวนหรือก่อให้เกิดอันตรายกับเครื่องบินในเขตปลอดภัย
ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และถ้าหากการกระทำการใดๆมันก่อให้เกิดความเสียหายกับอากาศยานหรือเป็นอันตรายต่อความปลอดภัย

หรือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุก ห้าถึงยี่สิบ ปี
และปรับ หกแสน ถึง แปดแสน บาทครับ
ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าในช่วงเทศกาลลอยกระทง
เส้นทางเชียงใหม่เชียงรายมีการปรับเวลา
และยกเลิก แปดสิบเจ็ด เที่ยวบินเพื่อลดความเสี่ยงด้วยนะครับ
ใครจะเที่ยวลอยกระทงในกรุงเทพก็ต้องรู้ไว้ด้วยคุณผู้ชมฮะ

อย่าไปเผลอจุดพลุจุดประทัดหรือว่าปล่อยโคมลอยเด็ดขาด

โดยกรุงเทพมหานครครับออกประกาศห้ามจุดพลุประทัด
ปล่อยโคมลอยในช่วงเทศกาลลอยกระทง
หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่น

ห้ามจำหน่ายประทัดทุกชนิดเลย
ฝ่าฝืนก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
โดยจะดำเนินการอย่างเข้มงวดนะครับ

ใครพบเห็นใครกำลังกระทำความผิดอยู่ไปจุดพลุ
ปล่อยโคมอะไรเนี่ยโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งเก้าเก้า หรือ หนึ่งห้า
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ

ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
ได้ร่วมกับ สี่ ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันด้านสุขภาพ
พร้อมบริการจัดส่งยาถึงที่บ้านนะครับ
ไปลงทะเบียนผ่านแอปคลินิกครับหรือว่าแอปหมอดี
ให้ไปยืนยันตัวตนด้วยนะเข้ารับบริการปรึกษาแพทย์ออนไลน์
แล้วก็จะได้รับยาตามความจำเป็นให้กับผู้ป่วยต่อไปครับ